พาไปดูเศรษฐีคนใหม่ของเมืองไทยค่ะ
ไปเลยที่จังหวัดนครนายกนะคะ
รับทรัพย์รับรางวัลที่หนึ่งไปแบบเหนาะหกล้านบาท
บรรยากาศในร้านมันก็จะอมยิ้มรื่นรมสมอุรายิ้มแย้มแจ่มใสกันไปแบบนี้นะฮะ
ลูกเด็กเล็กแดงก็มีความสุขไปด้วย
แหมทั้งเจ้าของร้านทั้งคุณภรรยาโชว์ให้ดูกันไปเลยแบบนี้
นี่ค่ะมีเพื่อนมาร่วมยินดีกันมากมายนะคะ
เพื่อนยังยิ้มไม่หุบตามไปด้วยเลยนะคุณ

นี่แล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมเพื่อนหนึ่งคนถึงยิ้มไม่หุบ
เพราะว่าหนึ่งในเพื่อนของเจ้าของร้านเขาเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ใบมาแล้วก่อนหน้านี้

เศรษฐีใหม่รายนี้ชื่อว่าคุณพี่บุญยฤทธิ์จันสีนะคะ

คุณพี่บุญยฤทธิเล่าให้ฟังบอกว่าพี่แกมาเช่าอาคารพาณิชย์หลังนี้
ซึ่งเดิมเป็นร้านชื่อว่า เชนยพาณิชย์มาก่อน
แล้วก็เพิ่งมาเช่าประมาณแปดเดือนที่ผ่านมานี่เอง
แต่ทุกวันที่แกมาที่ร้านเนี่ยแกก็จะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ้าที่เจ้าทางบอกเจ้าของร้านคนเก่าเขาอะไรต่างแบบนี้ทุกวันเลย
แล้วแกก็จะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่ลงท้ายด้วยเลขท้าย

เออคุณดูเลขท้ายเสื้อข้างหลังแกเออแม่เห็นไหม
ทำไมแกมีแต่อะไรที่มันดูแล้วเป๊ะทั้งนั้นเลย

แกบอกว่าแกซื้อประจำแหละที่ลงท้ายสามแปด
เพราะว่าเป็นเลขที่ของเลขร้าน
จนมาถึงในที่สุดงวดนี้

เมื่อรู้ว่าเลขท้ายของเรามันไม่ใช่แค่

มวลคุณผู้ชมให้เราทำดีคิดดีพูดดีก็แล้วกันเนาะ
เดี๋ยวสิ่งดีก็จะกลับเข้ามาในชีวิตเราเองนะคะ